คุณผู้ชมคะเปิดศึกกลางสี่แยกเลยค่ะ
มีฝ่ายดำกับฝ่ายขาว
มุมดำกับมุมขาวชกกันแบบนี้

แฟนพันธ์แท้ ต้องชก
นี้แหละครับจะได้ใจพี่น้อง แฟนมวยต่อยครับ โอ้ ย โอ้ ย นับ แล้วครับ สี่ห้าหก เอา ครับดูครับ โดนแล้ว โดนแล้ว โดน แล้ว โดนแล้วครับขอเสียงลงมาเลยครับ
กลาง เจ็ดแปด โดนแล้วจ้าโอ้ เจ็ด แปดครับ ระฆังช่วย
คุณพระระฆังช่วยได้เวลา บูแหลก
ได้เวลาบูแหลกเอาครับได้เวลา

เจ้าครับหักลงไป โอ้ตอนนี้ไม่ สนใจแล้วครับโอ้ย ไม่เป็นไรครับไม่ นับ

จะหลุดแล้ว มัดศอกดูครับ

เห็นใจนะเพราะเขายังห่วงพวงมาลัยที่จะขายอยู่เลยนะ
ส่วนคนชุดดำเนี่ยโอ้เป็นใครมาจากไหนทำไมโมโหขนาดนี้
ค่อยฟังค่ะเพราะว่าที่แรกดูคลิปเนี่ยบอกโอ้โหแหม
เสียงประกอบนี้มันเข้ากับที่ชกกันเหลือเกิน
ทำไมคะตอนนี้สนามมวยปิดก็เลยมาเปิดศึกกันกลางแยกหรืออย่างไร

ใช่ค่ะแต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยฝ่ายชายชุดดำเนี่ยดูจะเป็นฝ่ายรุกหนักกว่า
แล้วก็ฝ่ายสีเสื้อสีอ่อนเนี่ยสีขาวหรือเทาอ่อนดิฉันไม่แน่ใจ
แต่ว่าดูสิเห็นไหมคือจะเป็นฝ่ายแบบหนีแล้วก็ตั้งรับ
จนแบบเขาเพลี่ยงพล้ำไปแล้วลงไปนอนกับพื้น

ใช่ค่ะเออเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นกล้องวงจรปิดของร้านเนี่ย
จับภาพได้ซึ่งทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
พอเห็นแบบนี้เนี่ยนะเราก็เลยไปคุยกับคุณอดุลกันเอ้ย
อายุห้าสิบปีเป็นเจ้าของร้านขายกล้องวงจรปิดที่จังหวัดลำปาง
ก็ถามนั่นแหละเขาบอกว่าเอาจริงมันมีคนเป็นคนเสื้อเหลือง
เนี่ยค่ะคนที่เขาไปห้ามเนี่ยเขาเล่าให้ฟังนะ
เขาบอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นช่วงประมาณ สิบเอ็ด โมงของเมื่อวาน ยี่สิบหก เมษาค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยตัวคุณอดุลอยู่ในร้านได้ยินเสียงคนทะเลาะกัน
ดังเลยคุณอดุลก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วก็ไปห้ามทั้งสองคน
เห็นว่าเนี่ยเขาชกกันอยู่แล้วนี่ค่ะคือชายเสื้อเหลืองที่ไปห้ามกัน
ตอนไปถึงเนี่ยนะทั้งสองฝ่ายเลยบาดเจ็บฟกช้ำบริเวณใบหน้า
ทีนี้เราก็อยากรู้สิว่าทะเลาะกันเรื่องอะไรทำไมมาชกกันกลางแยกแบบนี้
สาเหตุค่ะทั้งสองคนเนี่ยขายพวงมาลัยทั้งคู่เลยนะคุณ

สรุปคือขายพวงมาลัยทั้งคู่คุณอาจจะเห็นว่าคนนึงถือพวงมาลัย

เพราะเขาบอกว่าเขาไม่ใช่เพื่อนกันเขาเป็นศัตรูกันแบบนี้ก็เลยชกกัน
เพราะอะไรรู้ไหมเขาขายพวงมาลัยที่สี่แยกป่าขาม
แล้วตกลงกันไม่ได้เกี่ยวกับสัมปทานสถานที่การขายพวงมาลัย

โอ้โหมีสัมปทานด้วยเหรอฮะ
ตรงนี้ค่าจองนะเอาเองมาได้ยังไง
เอาเองย้ายไปที่อื่นแล้วเองมาขายตรงนี้ไม่ได้แล้วนะ
ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าพอชกกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะ

ทางกู้ภัยเขาก็เลยเอาตัวสองคนไปรักษาบาดแผล

แล้ววันนี้ผู้สื่อข่าวไปที่บ้านของนายสอนชัย
มาเยอะกู่อายุสามสิบปีนายสอนชัย

แต่ว่าที่เห็นในกล้องวงจรปิดเขาคือฝ่ายเพลี่ยงพล้ำ

ใช่คือเขาชี้ให้ดูนี่พี่นักข่าวซูมดูเลย
บาดแผลที่คิ้วซ้ายผมต้องเย็บห้าเข็มนะ
แล้วนี่ถกแขนเสื้อให้ดูดูแผลที่ข้อศอก

นี่เป็นร่องรอยบาดแผลร่องรอยช้ำตามแขนแล้วก็ลำตัว
นายสอนชัยเขาบอกว่าผมขายพวงมาลัยตรงนี้มาปีกว่าแล้วนะ
แล้วเมื่อตอนประมาณสี่ห้าเดือนที่ผ่านมา
เพื่อนผมเขาขายพวงมาลัยอยู่ที่อีกแยกนึงกลับบ้าน
ก็เลยให้ผมไปขายแทนส่วนฝั่งคู่กรณีเนี่ย
เขามาขายตรงแยกที่เกิดเหตุเนี่ยแทนเขาทีนี้กลายเป็นว่าไง
คุณผู้ชมคือมันเหมือนกับว่าเพื่อนเขาเคยขายจุดหนึ่ง
เพื่อนไม่อยู่นายสอนชัยก็เลยไปขายตรงที่เพื่อน
แล้วที่เดิมที่นายสอนชัยขายน่ะก็เลยไม่มีคนขาย
แล้วก็มีชายคู่กรณีมาขายตรงนี้
ทีนี้ค่ะพอเพื่อนเขากลับมาเพื่อนจะมาขายที่เดิม
สอนชัยก็ขายที่ของเพื่อนไม่ได้แล้วไงสอนชัยก็ต้องกลับมาตรงนี้
เสร็จแล้วพอกลับมาปั๊บเนี่ยก็เลยไปบอกชายคู่กรณี
บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาขายที่แยกตรงนี้แล้วนะ
เพราะว่าไอ้จุดนั้นน่ะเพื่อนผมเขากลับมาแล้ว
ผมก็จะมาเอาที่เดิมคืน ใช่แต่ว่าฝ่ายชายคู่กรณีเขาไม่ยอม ครับ
เขาบอกว่าอ้าวก็ที่ผ่านมาฉันขายแยกตรงนี้แล้วนี่

เท่ากับว่าการเจรจาไม่ประสบผลสำเร็จ
นี่คือการเจรจาธุรกิจใช่ไหมคุณ
เออจะใช้อย่างนั้นก็ได้ค่ะคุณ
ทีนี้ค่ะก็เลยทำให้ชกต่อยกัน
แล้วเมื่อวานนี้ไปขายพวงมาลัยไงตรงเกาะกลางสี่แยก
แล้วก็กลายเป็นว่าฝั่งคู่กรณีเขาก็ปรีเข้ามาทำร้ายเลย

บอกแล้วว่าไม่ต้องมาขายที่นี่อีกฟังไม่รู้เรื่องเหรอ
แล้วก็เข้ามาทำร้ายแบบในคลิปแบบนี้ค่ะ
ทีนี้ตัวนายสอนชัยไงโดนชกเยอะกว่า
เขาบอกว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะไปแจ้งความกับตำรวจสพเมืองลำปาง

แต่ตำรวจเขายังไม่รับแจ้งเพราะว่าไม่มีหลักฐาน

บอกว่าให้ไปแจ้งความอีกรอบนึงช่วงบ่ายวันนี้
แล้วเดี๋ยวจะเรียกชายชุดดำมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
แล้วก็ต้องมาคุยกันด้วยแหละว่าเอาหลังจากนี้
ใครจะขายตรงไหนใครอยู่พื้นที่ตรงไหน